นะคะแล้วก็พี่สายันสวัสดีนานนะคุณผู้ชมค่ะ
ประสบปฏิเหตุค่ะที่อำเภอท่าแซะค่ะ

แล้วมีรถหลับในมาชนท้ายเชอรี่

ชนปึ้งไปนะคะโชคดีไม่เกิดปฏิเหตุ

แต่ว่าก็จ่ายประกงประกันไปนี่แหละค่ะ

เท่าไหร่จ๊ะ อ๋อ ห้าสิบเจ็ด จริง

ปลอดภัยว่ากันไปนะคะมาอเด่นกันบ้างค่ะ

เมียแกรักหมามากกว่านะคะก็เลยออกจากบ้าน

ให้วุ่นว่าอเด่นเนี่ยหายออกจากบ้านไป เก็บของใส่ถุงปุ๋ยคนไปเจอที่สถานีขนส่งก็ตกใจนึกว่าเป็นอะไรมาเล่ร่อนให้งงให้เงิน
จากกรุงเทพไปโผล่ขอนแก่นเสร็จตำรวจตำรวจก็มาอุ้ยวุ่นวายกันทั้ง

ท้ายที่สุดแล้วภรรยาก็ออกมายอมรับคุณตือนะคะว่าก็แกเป็นอัลไซเมอร์
เป็นมาสองปีแล้วที่ออกจากบ้านเนี่ยคือมาทานยงทานยาหาหมอเอง
ไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้ตกอับนะคะแล้วแกก็น้อยใจเมียงเลือกหมานี่แหละ
หมาสามตัวไม่กอดไม่หอมแล้วก็ล่าสุดไปฉี่ที่กำลังไหว้พระอยู่ฉี่อยู่
ก็ไม่ด่าหมาแต่ด่าแก แกก็เลยออกจากบ้านนะน้อยใจเมียนะคะสุดท้ายที่สุดแล้วนะ
เคลียร์กันเมื่อคืน สองทุ่มก็ผู้ว่าขอนแก่นเนี่ยส่งรถมาถึงมาส่งเลยถึงกรุงเทพนะคะค่ะ ค่ะ

เข้าใจนะคนที่มีอาการอะไรประมาณนี้นิดหน่อย
หน่อยอารมณ์เขาจะค่อนข้างกระทบเยอะกว่าคนอื่นค่ะ

แล้วก็มีคลิปด้วยลูกสาวน้องพลอยนะคะร้องเพลงให้พ่อฟัง

ก็ใครว่าตลกใจร้ายไม่จริงนะจ๊ะ